ฟุตซอลทีมชาติไทยจะลงสนามในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ฟุตซอลโลกเจอกับอาเซอร์ไบจานในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณเกริกชัยคุณโทมีข้อมูลรวมทั้งสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับ
ก่อนที่จะดัวกันในเวลาตีห้าครึ่งครับ

ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอาเซอร์ไบจันในฟุตซอลชิงแชมป์โลก

วัดกันปอนต่อปอนเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยปัจจุบันอันดับที่ สิบสอง ของโลก
ต้องโคจรมาพบกับทีมชาติอาเซอร์ไบจานทีมอันดับที่ สิบ ของโลก
โดยก่อนแข่งทีมชาติไทยมีคะแนนสะสมตามหลังเพียง สี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้น
ทำให้เกมนี้นอกจากจะเป็นการดวลกันเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว

คะแนนสะสมก็จะทะยานขึ้นไปติดท็อป สิบ ของโลกได้อีกครั้ง
โดยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน

อดีตคุมทีมทั้งสโมสรในสเปนในยุโรป
และยังพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียได้ถึงสองสมัย

ก่อนพาทีมเอาชนะทีมชาติคิวบา แปดต่อ

ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขัน สี่ ครั้งก่อนหน้านี้
ส่วนกุนซือของอาเซอร์ไบจานมิลตินโย
กุญสือชาวบราซิลมากประสบการณ์

เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นาน
และพาทีมเข้าแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศโคลอมเบียเป็นครั้งแรก
โดยผลงาน สาม นัดในรอบแรกมี สี่ คะแนน
เริ่มตั้งแต่เอาชนะโมร็อกโค ห้า ประตูต่อศูนย์

ประเดิมการคุมฟุตซอลโลกได้อย่างยอดเยี่ยม
ศุภวุฒิเถื่อนกลางที่รอบแรกยิงไป สี่ ประตู
ทำให้กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ทำได้
ซึ่งเจ้าอาร์มถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการทำประตูของทีมชาติไทย

ส่วนนักเตะคีย์แมนของอาเซอร์ไบจานนั่นคือนักเตะ
หมายเลขสิบวาซูล่าที่โอนสัญชาติมาจากบราซิล
ยิงไป สี่ ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้
และเป็นการยิงได้ทุกเกมในรอบแรก
ซึ่งเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมเข้ารอบ
โดยถือว่าเป็นนักเตะที่อาเซอร์ไบจันจะขาดไม่ได้
ขณะที่สถิติของทีมชาติไทยกับอาเซอร์ไบจาน
ครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีม

ฟุตซอลชิงแชมป์โลกสี่ครั้งที่ผ่านมา
ยังไม่เคยเอาชนะทีมจากยุโรปได้แม้แต่ครั้งเดียว
เริ่มตั้งแต่ฟุตซอลโลกปี สองพัน แพ้ให้กับฮอลแลนด์ หนึ่งต่อหก ปี สองพันแปด แพ้อิตาลี ศูนย์ต่อหนึ่ง และปี สองพันสิบสอง ที่
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ แพ้ยูเครนสามประตูต่อห้าและในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแพ้ทีมชาติสเปน หนึ่ง ประตูต่อเจ็ด แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้

แม้ทีมโต๊ะเลขไทยจะเป็นรองในอันดับโลกและชื่อชั้น

หัวใจนักเตะไทยไม่เป็นรองชาติไหนในโลกอย่างแน่นอน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน